นอกจากเรื่องของการตรวจสอบระแวดระวังการซื้อทัวร์แล้วเนี่ยนะคุณผู้ชม
ต้องตรวจสอบเรื่องของสถานบริการเกี่ยวกับการทำฟันด้วย

เพราะว่าเจอแล้วนะคลินิกหมอฟันเถื่อนอยู่ที่ย่านบางเขน
ซึ่งล่าสุดนี้นะคะกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ก็พาตำรวจเนี่ยนะคะแล้วก็หน่วยงานต่างๆลงพื้นที่ไปบุกจับหมอฟันเถื่อนนะคะ
ซึ่งหมอฟันคนที่ทำเนี่ยก็คือเป็นนักศึกษาแพทย์
มหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังปีแปด
คือมารักษาแทนทันตแพทย์ตัวจริงในวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ
นาวาอากาศตรีนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ร่วมกับตำรวจกองบังคับการปราบรามคุ้มครองผู้บริโภค
หลังจากที่มีประชาชนนะคะแจ้งมาแล้วก็ได้สืบทราบมาว่า
ทำผิดกฎหมายประกอบวิชาชีพทันตกรรมโดยไม่ขึ้นทะเบียนและรับอนุญาตตามพระราชบัญญัติวิชาชีพทันตกรรมและผู้ดำเนินการสถานพยาบาล
และข้อหาปล่อยผู้อื่นที่ไม่ใช่ทันตแพทย์มาดำเนินการแทนตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาล
และตรวจพบยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยาอีกจำนวนนึงด้วยนะคะ
คลินิกทันตกรรมแห่งนี้ค่ะ มีทันตแพทย์หญิงกฤษณีพรทิติเนตรเป็นผู้ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการและดำเนินสถานพยาบาลนะคะ
แต่ว่าทันตแพทย์หญิงกฤษณีนั้นก็ให้ทันตแพทย์เถื่อน ซึ่งเป็นนักศึกษาคณะทันตแพทย์ปี แปด ที่มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งย่านรังสิตมาให้บริการทำฟันที่คลินิกแห่งนี้ในวันเสาร์วันอาทิตย์
แล้วก็ยังออกใบรับรองแพทย์ให้ประชาชนในนามของทันตแพทย์หญิงกฤษณีพรนิติเนตรด้วยส่วนจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะคะก็ทันตแพทย์เถื่อนเนี่ยนะก็ไปเรียนไงเสาร์อาทิตย์เขาก็มา ทำงาน ก็เป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรประชาชนที่ไปใช้บริการก็เห็นว่าหนึ่งคุณหมอฟันที่ทำฟันให้กับภาพที่มา ทำงานอืมแปะอยู่ข้างๆ
ก็พิมพ์ชื่อนามสกุลแพทย์ทันตแพทย์ที่ให้บริการนะคะ
ถ้าไม่เจอชื่อเนี่ยรู้เลยหมอเถื่อนแน่
นอกจากตรวจสอบแพทย์แล้วคุณสุภานี
ตรวจสอบเรื่องของสถานพยาบาลรวมถึงคลินิกได้เหมือนกัน
ไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ

อันนี้ก็พิมพ์ชื่อสถานพยาบาลเป็นภาษาไทยได้เลย

ถ้าเกิดสะกดถูกต้องก็คือจะทราบผลทันทีเลยนะคะ